ทำให้มูลค่าการซื้อขายของสารัชอยู่เย็นในครั้งนี้นะคะถือว่าติด ท็อป ไฟว์ มูลค่าการซื้อขายที่มากที่สุดในไทยลีกตลอดกาลเลยค่ะ
ควันหลงการย้ายทีมของเจ้าตังสารัชอยู่เย็น
ประกาศหลังทีมชาติไทยนะคะจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
ปีนะคะด้วยค่าตัวราว สามสิบ ล้านบาท
นั่นทำให้การย้ายตัวในครั้งนี้ย้ายทีมในครั้งนี้ของสหรัฐนะคะ
เป็นหนึ่งการย้ายทีมที่มีมูลค่าสูงสุดติดอันดับต้นๆในประวัติศาสตร์

หากนับเฉพาะการซื้อขายระหว่างทีมในไทยลีกด้วยกันเองค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะมูลค่าการซื้อขายนักเตะไทย
ระหว่างทีมในไทยลีกห้าอันดับแรก
ซึ่งรวบรวมการซื้อขายนักเตะฟุตบอลในตลาดที่เชื่อถือได้
อันดับที่หนึ่งนะคะที่มีมูลค่าการซื้อขายมากที่สุด

ย้ายจากเมืองทองไปเชียงรายนะคะในปี สองพันสิบ

ธนบุญเกษารัฐยังอยู่อันดับที่สามอีกหนึ่ง
การย้ายทีมจากเชียงรายไปบางกอกกลาสปี สองพันสิบ
แล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะคะจากเชียงรายไปบางกอกกลาสปี สองพัน
ส่วนอันดับที่ห้าที่เห็นอยู่นะคะธีรทรบุญมาทัน
ย้ายจากบุรีรัมย์ไปเมืองทองปี สองพันสิบหก
มูลค่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท
นั่นหมายความว่าจากการจัดอันดับที่เห็นอยู่นี้
ถ้าเกิดว่าการย้ายตัวของสหรัฐอยู่เย็นมูลค่าสูงถึง สามสิบ ล้านบาท

ก็จะทำให้ดิวนี้ติด ห้า อันดับแรกทันทีค่ะ

ก็จะอ้างอิงมาจากวันที่มีการซื้อขายนักเตะตามจริงด้วย
แต่ถ้าจะมาดูว่านักเตะไทยคนไหนที่มีมูลค่าการย้ายทีมสูงที่สุดในตลอดกาล

สัญญาซื้อขายในปี สองพันสิบเก้า มีมูลค่าสูงถึง เก้าสิบสามจุดศูนย์สอง ล้านบาทนะคะ